สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ก่อนอื่นเราจะไปติดตามข่าวด่วนที่เพิ่งเกิดขึ้น
กับเหตุการณ์ประมาณกว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา

หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบรองชนะเลิศ
มีเหตุประทะกันหลังจบเกมนะครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณวิรวิทย์
เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีอยู่ในที่เกิดเหตุครับ

จะคลี่คลายลงเมื่อยี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับ
ขึ้นรถบัสแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ
ขณะนี้สลายตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติครับ
แล้วก็ไม่มีเหตุบานปลายเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้ว
ค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการตรึงกำลังในแต่ละจุดนะครับ
นั้นก็จะเฝ้าระวังตลอดทั้งคืนนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ครับ
ครับคุณวิรวิทย์ครับตอนที่เกิดเหตุนั้นคุณวิรวิทย์อยู่ตรงจุดไหนครับ
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยจะเป็นบริเวณหลักหลักสองจุดนะครับ
ก็คือจุดบริเวณฝั่งทะเลสาบของเมืองทองธานีนะครับ
บริเวณนั้นจะเป็นจุดที่กองเชียร์ของทีมเยือน
หรือว่ากองเชียร์ของการท่าเรือเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ

ก่อนที่ทั้งสองทีมเนี่ยแฟนบอลของทั้งสองทีมจะมีเหตุกระทบกระทั่งกันนะครับ
จนทำให้นำมาซึ่งการเข้าปะทะกันนะครับ
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นสามคนครับ
ก็คือนำส่งโรงพยาบาลกรุงไทยและโรงพยาบาลชลประทานนะครับ
จากนี้ก็ยังมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีกประมาณยี่สิบคนนะครับ
สถานการณ์ในเกมการแข่งขันเนี่ย

ก็จบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
แต่ว่าเหตุนั้นเกิดขึ้นในช่วงพักครึ่งแรกนะครับ

ได้มีการส่งเสียงโหร้องกันนะครับ

แม้ว่าจบเกมทางฝ่ายเจ้าบ้าน
จะมีวิธีการในการรักษาความปลอดภัย
ด้วยการปิดประตูให้แฟนฟุตบอล

ออกจากสนามก่อนเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ
แต่สุดท้ายก็มีเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บในกรณีนี้ครับ

ใช่ครับเบื้องต้นมีสามคนที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับ

มีรายงานว่ามีประมาณสามสิบสี่สิบคนด้วยกันครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณวีรวิทย์ครับ
คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็รายงานมาจากที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุนั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณกว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
หลังจากที่เกมได้จบลงนะครับ